คุณแม่ของน้องน้องผู้หญิงป๒
โพสต์ภาพแล้วก็ตั้งคำถามว่า

ลักษณะการกระทำแบบนี้เกินกว่าเหตุไหม

เห็นภาพนี้บอกตรงตอนแรกที่เห็นข่าว

แล้วพอมาดูเนื้อหาข่าวเอ้าไม่ใช่

ประมาณนึงพอเข้าใจได้เด็กผู้ชายไม่เป็นไรหรอก

น้องโดนครูโกนผมแบบนี้ค่ะ

ก็เด็กผู้หญิงอะเนาะเขาก็เออผมบ๊อบของเขาประมาณเนี้ยค่ะ
แต่โกนผมครูอายุสี่สิบที่โรงเรียนแห่งหนึ่ง

น้องบอกว่าตอนนี้วิตกกังวล
ไม่กล้าไปไหนอับอายขายขี้หน้ามาก
พอแม่เห็นภาพนี้แม่โกรธมาก
คุณทำแบบนี้ต้องการอะไรและแม่บอกว่านี่ลูกสาวนะไม่ใช่ลูกชาย
จากคุณแม่ตั้งคำถามแล้วญาติของน้องเนี่ยก็ตั้งคำถามด้วยบอกว่า
ครูใช้สิทธิ์อะไรที่มาโกนผมน้องแบบนี้
ทำไมไม่ถามพ่อแม่ญาติโกโหติกาน้องสักคำ
ทำไมน้องเป็นเห่าถึงขั้นต้องโกนผมแบบนี้เลยเหรอ

สงสารสงสารมากจริง
เด็กผู้หญิงเขาก็อยู่ในวัยกำลังน่ารัก
ผู้หญิงเด็กเขาก็รักสวยรักงาม
ไปตัดผมเขาเขายังเสียใจนอนร้องไห้กันเลยนะเด็กนะ

แล้วบางคนเนี่ยห่วงมากเลยนะผมของตัวเองเนี่ย
ทีนี้ก็มีการตั้งคำถามกันแหละค่ะว่า
ลักษณะการกระทำแบบนี้มันรุนแรงเกินไปหรือเปล่า
เพราะเด็กอาจจะถูกเพื่อนล้อได้
บางส่วนชาวเน็ตบางส่วนที่เข้าไปเห็นภาพนี้

ก็เลยแนะนำบอกว่าผู้ปกครองสามารถฟ้องร้องได้นะ
ลักษณะแบบนี้ฟ้องร้องได้นะคะ
ทีนี้หลังจากที่ภาพนี้ปรากฏออกไปในโลกออนไลน์ค่ะ
ทีมข่าวของเรารีบตรวจสอบเลยนะคะ

ชื่อว่านางสาวทันพิชชากุณา

น้องที่ถูกโกนผมชื่อว่าน้องเอ๋ย

คนโตอายุแปดขวบก็คือน้องที่โดนโกนผม
ส่วนคนเล็กเป็นผู้ชายอายุสี่ขวบ
เอ๋ยอาศัยอยู่กับตายายที่จังหวัดพยาว

ในตำบลบ้านขุนควรอำเภอปงจังหวัดพยาว
เหตุการณ์เนี่ยมันเกิดขึ้นช่วงเช้าของวันที่ ยี่สิบ ธันวาคมที่ผ่านมาเมื่อวานนะคะ
น้องเอ๋ยเล่าให้แม่ฟังบอกว่าครูผู้ชายอายุสักประมาณสี่สิบปีบอกว่า
น้องเป็นเห่าจำเป็นต้องตัดผมจำเป็นต้องโกนผมสุดท้ายตัดสินใจใช้ปัตเตอร์เลียนนะคะ
ไถผมน้องออกทั้งหัวเลยไถออกทั้งหัวคุณผู้ชมเป็นแบบนี้ค่ะ
น้องบอกว่าตอนนี้อับอายขายขี้หน้ามากไม่กล้าออกไปไหนไม่กล้าออกไปกินข้าว
ไม่กล้าไปโรงเรียนไม่กล้าไปเจอเพื่อนไม่กล้าทำอะไรทั้งสิ้น
น่าสงสารไม่กล้าไปไหนเลยอะไม่กล้าเจอคน
อยู่ในวัยอยากสวยน้องก็ย่างเข้าสู่วัยสาวแล้วด้วยนะคะ
ขวบเก้าขวบเนี่ยเดี๋ยวนี้เด็กโตไวนะคะ
ทีนี้ตายายของน้องเอ๋ยเนี่ยก็เดินทางไปรับน้องที่โรงเรียนนะคะ
พอเห็นน้องเอ๋ยเท่านั้นแหละค่ะตกใจทำอะไรไม่ถูกเลย
ถ่ายรูปน้องเอ๋ยส่งมาให้แม่ของน้องเอ๋ย
ที่อยู่ที่ศรีราชาชนบุรีได้ดูนะคะ

เห็นครั้งแรกก็ช็อกอะค่ะตอนแรกคุณแม่เขาโทรมาก็ไม่คิดว่าจะตัดสั้นขนาดนี้ไงคิดว่าตัดออกนิดเดียวอะไรอย่างเงี้ยพอเห็นแม่เขาส่งรูปมาก็ตกใจอะค่ะเขากลับมาจากโรงเรียนเขาก็ร้องไห้เขาบอกว่าตัด
หนูทำไมหนูเป็นผู้หญิงหนูไม่ใช่ผู้ชาย แล้ววันจันทร์เนี่ย
น้องจะไปโรงเรียนหรือเปล่าครับ อืมอันต้องถามความรู้สึกน้องก่อนนะคะเพราะตอนนี้เขาก็ไม่กล้าออกไปไหนอะค่ะเขาก็อายเหมือนกัน นี่คือ
คุณแม่ของน้องเอ๋ยนะคะทำงานอยู่ที่

คุณแม่บอกว่าเดี๋ยวจะเดินทางไปกับครอบครัวนะคะ

รือกันหน่อยสิว่าไอ้ลักษณะการกระทำของครูแบบนี้เนี่ย